เมมมาประจันบาน
สวัสดีค่ะแอลแฟนธิราค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปรับทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เธอ ฉันสวยไหมอะ ค่ะ คือต้องการจะสื่ออะไรพูดมาหน่อยได้ป่ะ
ก็ฉันจะซื้อเครื่องสำอางมาใหม่เธอแบรนด์ใหม่สุดหรูเลยนะจ๊ะ
ก็เลยแบบอยากให้เธอช่วยดูว่ามันเรียบเนียนใส่เด้งจริงหรือเปล่า

ว่ารายการเราเนี่ยนะมันต้องสวยจังตังอยู่ครบ
ลืมคอนเซ็ปต์ตัวเองไปได้ยังไงเนี่ย
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะ ฉันจะพาเธอเนี่ยนะไปทำเครื่องสำอาง homemade
มันจะคมชัดตาจะดูบริ้งมีประกายนะเธอ
เวลามองผู้ชายโอ้ผู้ชายมองเหลียวหลังนี้เลย
เออพูดมาขนาดนี้ต้องยอมใจจริงๆนะคะ สวยจังตังอยู่ครบเนี่ย ถูกต้องค่ะ

เพราะว่าน้องมิ้นเนี่ยจะพาไปหาที่พักหลักร้อย
นี่เลยกาญจนบุรี เธอคิดดูแล้วกัน
บรรยากาศก็ดีวิวก็สวยแต่ว่าราคาไม่ถึงพันบาทคุณผู้ชม
เท่านั้นยังไม่พอนะของอร่อยหลักสิบอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะพาไปทานสเต็กค่ะ สเต็ก high class นะคะ
ที่สำคัญเลยราคาไม่ถึงร้อย
เฮ้ยเรารีบไปทำสวยกันเลยดีกว่าไหม

เราก็ไปพักผ่อนนะคะแล้วก็ทานสเต็กกันเลยทีเดียวนะคะ

สวยประหยัดฉบับโฮมเมด
เอาละค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่เคยมีปัญหานะคะ
หรือทาตอนเช้าเข้มเชียวไปถึงตอนเย็นเยิ้มไม่สวย
หรือบางคนเนี่ยนะเธอทาไปเนี่ยนะกระพริบไปกระพริบมาเนี่ยนะ

มันมันใช่ไหมมัน ใช่แล้วฉันเนี่ยนะ
ทำออกมานี่ประหยัดมากๆ ปกติเธอซื้อเท่าไหร่
อุ้ยฉันซื้อนี่ก็หลายร้อยนะเธอ ใช่เหรอเธอ
จริงทำไมอะฉันก็ ซื้อของยี่ห้อมาใช้ บ้างอะไร บ้าง อ๋อโอเคโอ เค อ๋อ อ๋อ
ฉันไม่ได้ว่าอะไรแต่ฉันจะบอกว่าอันนี้เราสามารถทำเองนะเธอ

ใช่แล้วค่ะ อุปกรณ์ไม่ยุ่งยากเลยอ่า

วันนี้เนี่ยนะฉันเสียสละให้เธอทำสูตรครีม

ครีมโลชั่นอะไรก็ได้ในบ้านหยิบออกมาสักอย่างหนึ่ง อะฮะ

แต่แอร์จะหยิบเอาลิปมันค่ะ

มากๆนะคะอ่าทำสองสูตรด้วยกัน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
สำหรับสูตรของแอร์นะคะ สูตรลิปมันมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ

สูตรดิฉันเนี่ยนะคะ เธอเอาลิปมันมา อืม
หักมันลงไปค่ะเอาประมาณเท่านี้

สีนี้เลยสีใสๆนะ แค่นี้ นี่แค่นี้พอ เห็นมีอุปกรณ์ไดร์เป่าผมด้วยเอามาทำอะไรจ๊ะ
นี่จ้ะเธอสำหรับคนไหนที่บ้านไม่มีไมโครเวฟนะคะ หรือว่า โอ้โหจะให้ ตั้งเตาเลยเหรอ อ๋ อ
ก็แค่ทำเล็กๆน้อย ๆเป่าเข้าไปค่ะเพื่อให้ลิปมันละลายค่ะใช้ไดร์เป่าผมได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็นำครีมรองพื้นของเรานะเธอ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ
นี่จะบีบจากขวดเลยก็ได้นะอ๋อประมาณนี้๑ช้อนโต๊ะนี่นะคะ
หลังจากนั้นค่ะก็ใส่แป้งนะคะแป้ง ข้าวโพดเธอในครัวจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะประยุกต์จากสมัยโบราณ จอะไรแป้งข้าวโพด อือหือ
จริงแล้วแป้งต่างๆเนี่ยสามารถเอามาทั้งทานได้ แล้วก็เอามาเป็นเครื่องสำอางได้ด้วย นี่ประมาณเกือบหนึ่งช้อนชานะคะ
ระหว่างที่สาวแอร์คนส่วนผสมให้เข้ากัน มาดูฝั่งสาวปุยกันบ้าง วันนี้สาวปุยจะทำ eye primer สูตรครีมค่ะ
ส่วนอุปกรณ์มีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
ขั้นตอนก็ไม่ต่างกันค่ะ เริ่มจากใส่ครีมทาผิวหน้าที่ทาอยู่เป็นประจำ ลงไปหนึ่งช้อนชา
แล้วตามด้วยครีมรองพื้นประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
แล้วปิดท้ายด้วยพระเอกอย่างแป้งข้าวโพดอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ
ระหว่างนี้ก็ให้สองสาวคนส่วนผสม
ให้เข้ากันและบรรจุลงภาชนะสำหรับพร้อมใช้เลยค่ะ
สำหรับงบประมาณการทำ eye primer สุดประหยัดทั้งสองสูตรวันนี้คือ
รองพื้นสำหรับผิวหน้า ฟรี
ลิปมันไร้สี ฟรี
ครีมสำหรับผิวหน้า ฟรี
แป้งข้าวโพดใช้ไป สอง บาท
และวันนี้เราก็ได้ทำไอพรามเมอร์สุดประหยัดไว้ใช้
ในราคา สอง บาทเท่านั้นจ้า
นี่ เสร็จแล้วพาเมอร์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะใช้แล้วมันจะแตกต่างกันยังไง
เดี๋ยวมาเทสให้เพื่อนสาวดูนิดนึง
ย นี่มันไอเดียของฉันมันดีจริงๆ
คือฉันไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่านอกจากแอนจะสวยแล้วยังเก่ง
เก่งแล้วยังประหยัดอยู่อีก
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะให้แอร์เขาหลงตัวเองต่อไปนะคะ
แต่จะบอกว่าความคิดเธอดีงามมากจริง

แล้วบางคนมีปัญหาเปลือกตาไงบางคนหนังตาแห้งก็ทาสีไม่ติด
บางคนหนังตามันก็หลุดออกเร็วเหมือนกันเป็นคราบนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เก๋กู้จริงๆเลย
ค่ะ รับรองนะคะว่าเราจะสรรหาสิ่งดีๆ มาให้คุณผู้ชมอีกแน่นอนค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ลืมไปเลยว่าหิวมาก

นั่นน่ะสิถ้าเกิดเราหิวขนาดนี้เราจะรออะไรล่ะคะ